บอลเยาวชนในบ้านเราครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย
สองพันยี่สิบเอ็ด โดยแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกินสิบ
สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับโอ้หลายรุ่นเลยครับ
ส่วนวันแล้วก็เวลาการแข่งขันอย่างเป็นทางการจะประกาศให้ทราบต่อไป
ซึ่งพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่า
ที่เป็นระบบการพัฒนาฟุตบอลของประเทศที่เป็นหนึ่งเดียว
แล้วก็รองรับนักกีฬาเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลอาชีพ
ส่วนนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีลงนาม
ภายใต้ชื่อโครงการกีฬาอาชีพติดทงชาติไทยเพื่อยกระดับมาตรฐานกีฬา
พร้อมทั้งมีการผลักดันนะครับให้เป็นกีฬาที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ
แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นให้กับนานาประเทศ

แล้วก็เห็นถึงความสำคัญในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ
ซึ่งในประเทศไทยนะครับการจัดการแข่งขันกีฬาเจสกี
รายการเจสกีเวิลด์ครับนะครับในรายการเวิลด์ซีรีส์
ก็เป็นรายการแข่งขันเจสกีอันดับหนึ่งของโลก
ปีนี้มีนักแข่งกว่า สี่สิบ ชาติทั่วโลกที่เข้าร่วมการจัดการแข่งขันในปีนี้ครับ